เรื่องนี้ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าใจแก้ไขหรืออะไรยังไงดี
วันนี้มีการออกแถลงการไม่ว่าจะเป็นแพทย์ประจำบ้านแพทย์ประจำบ้านต่อยอดอาจารย์แพทย์ศิษย์เก่าแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
เขาร่วมกันออกมาทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยห้าสิบเอ็ดรายชื่อบอกว่า
ขอแสดงจุดยืนและเรียกร้องให้ปิดสภาวะกัญชาเสรีในสภาวะศูนยากาศทันที
ก็คือกัญชาเสรีนะตอนนี้ที่เป็นอยู่นี่แหละ
คือตอนนี้เราเรียกว่าช่วงศูนยากาศเพราะมันยังไม่มีกฎหมายคุ้มครอง
หรือว่าควบคุมอะไรออกมาที่ชัดเจนมันเลยกลายเป็นว่า
ทุกคนเนี่ยก็เอาไปใช้ไปปลุกไปอะไรกันได้เพราะมันไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไป

ทั้ง แปดร้อยห้าสิบเอ็ด รายชื่อจากโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลก็เลยบอกว่า
อยากที่จะหนึ่งแสดงจุดยืนและเรียกร้องให้ปิดสภาวะกัญชาเสรีสุญญากาศนี้ซะ
เพราะตั้งแต่เก้ามิถุนายนเป็นต้นมาที่กัญชาเนี่ยถูกถอดออกจากบัญชียาเสพติดแล้ว
แต่ดันไม่มีนโยบายควบคุมการใช้กัญชาอย่างครอบคลุมและปลอดภัย
มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเอาไปใช้ในเชิงนันทนาการหรือว่าใช้เพื่อความเพลิดเพลินเนี่ย
หลายหลายคนมากใช้กันอย่างแพร่หลายด้วย
และมันนำไปสู่การเข้าถึงการใช้กัญชาของเด็ก
ซึ่งมันก็ผิดจากเหตุผลการออกนโยบายกัญชาเสรี

ว่าอยากให้ประชาชนเข้าถึงกัญชา
ตอนนี้คนเอาไปเสพเพื่อความสนุกสันทนาการ
ใช้เสพไม่ได้แล้วเอาไปใช้เออเพื่อความสนุก
แบบว่าเป็นมวลขายเลย
และเขาบอกด้วยว่าการใช้กัญชาเสรีโดยปราศจากข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เนี่ย
มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนแล้วว่ามันส่งผลกระทบต่อร่างกาย
และการเจริญเติบโตของสมองในเด็กและวัยรุ่น
เพราะฉะนั้นเขามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ของบ้านเราเนี่ย
มันคือภัยคุกคามต่อระบบสาธารณสุขและสุขภาพของประชาชน
ในระยะสั้นและระยะยาวค่ะ
เลยอยากที่จะให้สองมีการออกมาตรการปิดสภาวะกัญชาเสรีสุญญากาศทันที
และให้มีกระบวนการรับฟังผู้เกี่ยวข้องแบบรอบด้าน
จะได้มาช่วยกันออกแบบนโยบายกัญชาแห่งชาติ

เขามีการทำแคมเปญชะลอกัญชาเสรี
ออกกฎหมายคุ้มครองไม่ให้เด็กใช้กัญชาออกมาก่อน
มีภาคประชาชนร่วมลงชื่อไป หกพัน กว่าคนแล้วนะคะ
แล้วก็อยากที่จะให้รัฐบาลกับผู้เกี่ยวข้องเนี่ยรับฟังแล้วก็
ตำรวจเองบอกว่าทางตำรวจก็มีปัญหาเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ภาคของทางฝั่งแพทย์อย่างเดียวตำรวจบอกตำรวจก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันนะ

ตอนนี้เนี่ยมีการลักลอบกัญชาเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างเยอะ

เพราะไม่รู้จะแจ้งข้อหาอะไร

ไม่มีอำนาจในการใช้กฎหมายจับกลุ่มข้อหายาเสพติดแล้วไงคะ เพราะว่าพอถอดไปปุ๊บตำรวจก็ไม่รู้จะเอาอำนาจไหนมาใช้จับกลุ่มแล้วอะ มันจะทำได้ก็คือ
เรื่องของพรบศุลกากร พรบตรวจพืชกักพืชที่มีโทษทั้งจำทั้งปรับ
แต่ตำรวจถ้าเจอตำรวจก็ไม่รู้จะจับยังไงแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่เก้ามิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยนะคะ
เอาแค่ช่วงช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ก็ได้ตำรวจบอกมีการตรวจยึดกัญชาได้มากกว่าสามตันนะคะ
คือตอนนี้เลยต้องมีการร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงในการสกัดกั้นแล้วก็ปรับปรามจับกลุ่มตามแนวชายแดนสี่อำเภอของนครพนม
คือบ้านแพงท่าอุเทนอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอธาตุพนม
ก็คือตรงเรียกง่ายตะเข็บชายแดนทั้งหลายอะใช่รุ่มแม่น้ำโขงทั้งหลายอะ ค่ะ
ซึ่งตำรวจที่ตำรวจเป็นกังวลก็คือว่าถ้าถ้าจับกลุ่มตรงแบบพวกตามชายแดนแนวชายแดนต่างๆแบบเนี้ย
คือมันมีหน่วยงานความมั่นคงมีเรื่องพรบเรื่องผืดเรื่องสุรกากรได้
แต่ถ้าเป็นพื้นที่ชั้นในในเมืองค่ะตำรวจบอกว่าตอนนี้จะเป็นปัญหาสำคัญในการแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะมันยังไม่มีกฎหมายลูกรองรับว่าจะให้แจ้งข้อหาอะไร ไม่ใช่
ถ้าสมมุติเราจะจับกัญชาขนาดนี้ไปจับยาบ้าให้หมดก่อนไหม ถูกป่ะ
อันนี้พูดกันแบบตรงวันนี้ยาบ้าถูกกว่าวิตามินซีเอ้า
แต่ขณะเดียวกันเมื่อกัญชาปลดล็อกปุ๊บมันควรจะมีกฎหมายที่รองรับเหมือนกัน
ใช่ ซึ่งตอนนี้อย่างที่เขาบอกว่าทำไมเขาถึงโอเคล่ะ
ตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้กัญชาทางการแพทย์ค่ะในการนอนหลับอืมอ่า
พูดตรงตรงแล้วก็ใช้มานานแล้วด้วย ถ้าสมมุติจะปลดล็อกน่ะ
เราควรจะบอกเฮ้ยมันไม่ควรจะเอาไปพี อืมถูกต้องไหมฮะ
หรือมันไม่ควรจะเอามาแบบว่าไปไปวางขายกันแบบว่า อืมง่ายง่ายกัน
ครึ่มแบบเออวันนี้ไอ้คำว่ากัญชาที่เขาปลดล็อกจริงเนี่ย
ถึงบอกว่าหนึ่งวันนี้ปลดล็อกปุ๊บรัฐบาลต้องทำอะไรให้ความรู้สิ
ว่าประชาชนเนี่ยเขาปลูกปุ๊บมันจะต้องทำให้เป็นเป็นอย่างที่เขาหาเสียงสิลูก
ว่าปลูกปุ๊บแล้วมันจะเป็นพืชเศรษฐกิจยังไง
เห็นไหมตอนที่แบบวันนี้ที่เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลกันอยู่อะ
เขาจะบอกว่าอ้าวกัญชาจะทำให้เรารวยไม่รวยตอนนี้จะไปรวยตอนไหน
ประชาชนก็อยากจะถามกลับว่าแล้วจะรวยยังไง อืม
นี่เพราะว่าเหมือนจริงเพราะว่าทางกลุ่มแพทย์รามาเขาก็บอกไงคะว่า
คือมันไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์มันทำให้คนเข้าถึงแบบเสรี
ในที่นี้คือไม่รู้ปริมาณว่ามันควรจะมากน้อยยังไงใช้แบบไหนเพื่ออะไร
มอร์ฟีนก็เป็นยาเสพติดแต่วันหนึ่งแล้ววันนี้
มอร์ฟีนก็ใช้ในโรงพยาบาลถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหม ใช่ค่ะ
ในที่สุดแล้วมอร์ฟีนก็ใช้ในโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค
ในอนาคตคุณจะต้องสรุปให้ประชาชนฟังเลยว่า
กัญชามันไม่ใช่มีประโยชน์แค่เมาแล้วหัวเราะ ถูกป่ะ
กัญชามันไม่ได้มีไว้สำหรับนอนหลับอย่างเดียว
กัญชาไม่ได้มีไว้ให้เคิร์ฟตอนนี้สิ่งที่เราอยู่ในหัวมันอยู่แค่นี้
เราเรียนรู้มาแค่ไหน เราเรียนแค่เรียนรู้แค่นี้หรือวันนี้กัญชาแทบจะออกจากท้องพ่อท้องแม่คือ
เอาไปใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวไปใส่น้ำซุปแล้วมันหวาน มันอร่อย แล้วมันอร่อย
อันนี้มันมีความรู้อยู่แค่นี้แต่เรายังไม่มีความรู้มากกว่านั้นว่า
กัญชาตัวผู้ตัวเมียเอาไปทำอะไรรักษาอะไรปริมาณทีเอสซีเท่าไร
หรือแม้กระทั่งวันนี้ตอนที่ทุกคนบอกว่ากัญชาจะปลดล็อกมันจะเป็นพืชเศรษฐกิจของแต่ละบ้าน
มันจะเป็นค่าน้ำค่าไฟแม้กระทั่งค่าไฟแพงสมมุติกัญชามันแพงจริง
ก็ช่างมันเถอะเรามีเงินจะจ่ายค่าไฟถ้ากัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจจริงถูกต้องไหม
ใช่ไหมล่ะ น่ะวันนี้คุณแค่ให้ความรู้เขาว่าเฮ้ย
กัญชามันช่วยอะไรบ้างมันสิ่งหนึ่งแต่ทางกระทรวง
เขาบอกเขาเตรียมกฎหมายลูกรองรับไว้แล้ว

คือจริงตอนนี้ถามว่าทุกคนไม่ได้บอกว่าให้ยกเลิก
การประกาศให้กัญชาออกจากบัญชียาเสพติดหรือว่ากัญชาเสรีเพียงแต่เขาบอกว่า
ถ้าตอนนี้คุณยังไม่สามารถออกกฎหมายรองรับออกมาได้ทัน
รอจนกฎหมายรองรับมันพร้อมแล้วปึ้งออกมาพร้อมกันใช้ควบคู่กันไปแบบนี้
มันปลอดภัยกว่าเพราะว่าทางแพทย์เขามองเลยว่าคือเขาเป็นห่วงเด็ก
เพราะมันมีเรื่องของผลกระทบเรื่องการเจริญเติบโต
แล้วคือเอาจริงคือทุกวันนี้ถามว่าสมมุติพาลูกไปกินข้าว

คือพาลูกไปกินข้าวเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ เขาใส่กัญชาหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดเขาใส่ขึ้นมาเอามันมีผลกระทบกับลูกเขาที่กินเข้าไปแล้ว

เพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ต้องใช้หลักนี้หรือเปล่าว่าอันนี้ไม่ใส่กัญชา
ร้านทำแบบนั้นนะคะคือถ้าสมมุติว่าจะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ใส่กัญชา
เขาจะเขียนเลยว่าคุณต้องแอดเงินเพิ่มเท่าไหร่เท่าไหร่

อย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมุติเป็นน้ำปกติของที่ร้านราคาเท่าไหร่
แต่จริงมันควรจะออกมาอย่างที่บอกมันเป็นกฎหมาย
กฎหมายลูกจริงมันควรจะออกมาตั้งแต่ต้นแล้วด้วยซ้ำ

อย่างวันนี้เราเห็นเมนูเด็ดที่สุดเลยตอนนี้คืออะไร
ใบกัญชาเทมปุระ
ทุกร้านอาหารญี่ปุ่นมีหมดเลยใบกัญชาเทมปุระ
แต่คุณจะรู้ไหมว่าการเอาใบกัญชาไปทอด

เออมันโดนความร้อน ในใบหนึ่งเรายังไม่รู้เลย ว่าสาร ที เอช ซี มันเท่าไหร่ เราไม่รู้อีก ใช่

เพราะว่าเวลาที่เขาจะเอาน้ำมันสกัด
เขาก็ใช้ความร้อนในการสกัดถูกต้องไหมคะ
หรือวันนี้คนรู้ว่าน้ำมันกัญชาดีปุ๊บทุกคนไปทำอะไร
เอาไปต้มใส่หม้อหุงข้าวมันก็ออกน้ำมันกัน
แต่คุณภาพในการรักษามันยังไง
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่ง
ในที่สุดถ้าคุณอยากได้กัญชาเป็นทางการแพทย์จริง
คุณต้องให้ความรู้กับประชาชน
ถึงขนาดว่าในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่า มันจะต้อง
วันนี้มีหลักสูตรนิเทศถูกต้องไหมคะมีเกษตร
วันนี้กัญชาควรจะเป็นอีกหนึ่งหลักสูตร
ทุกมหาลัยเตรียมหมดแล้วมรังสิตเตรียมแล้ว
คราวนี้จะต้องให้ความรู้แต่วันนี้มันเร็วเกินไป
เร็วปุ๊บทุกคนอยากอยากลองเหมือนเด็กสมัยก่อนเราเด็กอะ

ก็ไปหาที่สูบบุหรี่ไปแอบสูบบุหรี่ตรงนู้นตรงนี้ถูกต้องป่ะ

กินแล้วสิบหกสิบความตั้งใจที่จะไปเต้น เหมือนกัน
คุณจะต้องทำความรู้ให้ใหม่ว่า กัญชามัน